ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะพ่อค้าคนนึงเขาขายของอยู่ที่ตลาดกิติ
แถวบางแคร์ขายมาเป็นยี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ยังไงฮะ คราวนี้โดนผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยบุกเข้ามาถึงตลาดนะ
เอาปืนมายิงยิงอย่างเดียวไม่พอเอาปืนตบจนแก้วหูเนี่ย
ฉีกขาดเลยค่ะแล้วเขาประกาศกล้าวด้วยนะ
ฆ่าไม่กลัวใครกับตำรวจก็เคยเจอมาแล้ว
นี่มีหลักฐานค่ะจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ดูพฤติการหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดตลาดกิติแถวบางแคร์
นี่ดูสิผู้ชายเสื้อดำคนนี้ดูพฤติการของเขาสิเข้ามาพร้อมกับเพื่อนนะ
เห็นไหมถือปืนไปจะยิงพ่อค้า ถือปืนข่มขู่ขนาดนี้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระสุนปืนไม่ได้โดนนะ
แล้วทำให้ตัวพ่อค้าคนนี้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แล้วหลังจากนั้นภาพมันตัดไป
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นประมาณสักช่วงตีสองครึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะคะ
คือนายโกมินอายุสี่สิบสามปีเป็นพ่อค้าอยู่ในตลาดนี้แหละ
ก็มาร้องสื่อเลยค่ะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยโดนบุกเข้ามา
จะยิงกลางตลาดเลยจริงทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถนะ
และท้ายที่สุดตัวนายโกมินคือเขาโดนเขาโดนโดนยิงนะคุณผู้ชม
โดนยิงที่เท้าซ้ายกระดูกนิ้วนางแตก โอ้ไม่ได้ขู่อย่างเดียวแล้วนะ
ใช่ แล้วเห็นภาพหูนั้นไหมคะนั่นน่ะหูอะ ด้วยนะ
ต้องเย็บสามเข็มเพราะอะไรเพราะว่าถูกปืนตบแก้วหูซ้ายอะ
ฉีกขาดเลยเนี่ยค่ะทีนี้เขาบอกว่าผมเนี่ยนะ
ขายของในตลาดมาเป็นยี่สิบปีผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ซึ่งเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยนะผมมาขายของตามปกติ
แล้วมีวัยรุ่นคนหนึ่งวัยรุ่นคนนี้เขาชื่ออุ้ม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเลยทีนี้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
มันมาขวางทางทางเข้าไงตัวทางคุณโกมินเขาก็เลยบอกไป
บอกว่าเอ้ยเอารถหลบไปหน่อยสิมันขวางเนี่ยเดี๋ยวจะไปขนของขนของ
ไม่ได้รถมันขวางอยู่จังหวะนั้นน่ะในอุ้มไม่หลบนะ
แล้วก็มีปากเสียงกันวันนั้นน่ะเกือบแล้ว
เกือบจะมีเรื่องแล้วแต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์น่ะ
เขามาห้ามไว้เอ้ยพี่อย่ามีเรื่องกันเลย
ในอุ้มคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางยังพูดอยู่เลยนะว่า
ห้ามได้วันนี้แค่วันเดียวนะคือหมายความว่าตัวนายโกมิน
จะห้ามเขาไม่ให้มาจอดห้ามได้แค่วันเดียวนะ
หลังจากนั้นอุ้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะ
ใช่ค่ะทีนี้พอตีสองของวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะ
อุ้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคราวนี้มาพร้อมกับเอสครับ
ว่าเอสคือใครเอสเนี่ยประกาศตัวกล้าว่าข้าเนี่ยคือเอสบางแค
ข้าไม่กลัวใครตำรวจก็เคยมีเรื่องกับข้ามาแล้ว
โอ้โหตอนแรกคิดว่าวันเสาร์เนี่ยมันจะจบไปแล้วนะ
ไม่จบ ใช่ค่ะมาต่ออีกไงคืนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยแหละ มันไม่จบฮะ
ทีนี้ตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยนะอุ้มมากับเอสใช่ไหม
เอาปืนจะยิงใส่คุณโกมินเนี่ยสามนัดแล้วตอนนั้นคุณโกมินก็พยายามไง
พยายามจะจะหลบแล้วอะแต่คือที่บอกว่าปืนไม่โดนจุดที่สำคัญ
ไม่ได้โดนหน้าอกหรือไม่ได้โดนอะไรแต่ว่าไปโดนที่เท้า
พอโดนที่เท้าเนี่ยจังหวะนั้นจะเข้านัดที่สามนะ
ตัวคุณโกมินก็ถอยถอยจนมุมแล้วในอุ้มเนี่ยเขาให้เลือกนะ
บอกว่าต้องเลือกแล้วแหละจะเอาหัวหรือจะเอาเท้า
คือจะยิงจะให้ยิงที่ไหนแล้วหลังจากนั้นก็ยิงใส่จริง
แล้วตัวนายโกมินก็เดินหนีอีกเนี่ยนะคะ
ทีนี้นายเอสเนี่ยเอาปืนมาตบหูตบจนแบบเลือดออกเลยอะ
แล้วคนที่ตลาดเนี่ยนะคะเริ่มมาแล้วนายเอสก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหวนะไปแจ้งความ
ทีนี้ตอนที่ไปแจ้งความสอนอเพชรเกษมเนี่ย ตอนที่อยู่ในห้องสอบสวนเนี่ยนะ
มีผู้ชายคนนึงแต่งตัวเหมือนกับตำรวจนี่แหละมาคุยกับนายโกมินผู้เสียหายเนี่ย
เหมือนกับมาเกลี้ยกล่อมให้ยอมความแล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายสองหมื่นให้จะได้จบเรื่อง
คือเขาบอกแบบนี้นะว่าคนที่ยิงน่ะเป็นเด็กของนักการเมืองใหญ่เออมีเส้นมีสาย

นั่นน่ะสิตัวนายโกมินไม่ยอมก็กลัวเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าอุ้มกับเอสเนี่ยจะย้อนกลับมามาหาเรื่องอีกหรือเปล่า
เลยอยากจะร้องสื่อแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนายเอสต้องไปตรวจเราก็ต้องไปตรวจสอบประวัติเหมือนกันนะ
คือจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยก็บอกว่าเป็นลูกอดีตนายตำรวจย่านฝั่งทน
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วแล้วเวลามีเรื่องก็จะมาเคลียร์แบบนี้
ไม่ให้ถูกดำเนินคดีเออเรื่องนี้ค่ะทางผู้กำกับสนเพชรเกษมก็ยืนยันค่ะ
ว่ายังไงจะรวบรวมพยาหลักฐานจะดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
มันยอมความไม่ได้หรอกหลักฐานเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเลย
แล้วประเด็นนึงที่เราต้องถามตำรวจเพราะเราก็อยากรู้ไงว่าเอ๊ะ
คนที่ขอเคลียร์คืออะไรบอกว่าจะจ่ายตังค์สองหมื่นให้ยังไง
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบ
เดี๋ยวขอทำคดีหลักให้เรียบร้อยก่อนนะ
แล้ว เดี๋ยวจะตรวจสอบให้เรื่องมีการจะเคลียร์โดยการจ่ายเงินให้ยอมความเนี่ย
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
ส่วนตัวนายเอสเนี่ยเห็นมีรายงานมาด้วยบอกว่านายเอสน่าจะหลบหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว

จริงเพราะว่าคุณโกมินผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็บอกโอ้โหเขาเป็นแค่พ่อค้าเอง
ก็ทำมาหากินอยู่ตรงนี้เองไม่ได้ไปลุกรานใครเลย
อยู่ก็มาถูกข่มขู่แล้วก็ย้อนกลับมายิงแบบนี้นะครับ
แล้วก็คนที่ติดตามข่าวสารนะบอกว่าโอ้ถ้าจับตัวนายเอสได้เนี่ย
ต้องไปถึงพ่อเลยไหมเพราะว่าเป็นอดีตนายตำรวจเนี่ย
ย่านฝั่งธนบุรีนะฮะว่าดูแลลูกกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่เอาเรื่องนี้ฝากนะคะผู้กำกับสนเพชรเกษม
พันธุ์ตำรวจเอกวิสิตวัฒนภงพิทักษ์